ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยืนหันหน้าเข้าประตูใหญ่ของรัฐสภาเนี่ย
ปีกซ้ายปีกขวาเป็นถนนสองเส้นเนี่ยตำรวจวางแนวกั้นเอาไว้ตรงนั้นนะฮะ
บล็อกพื้นที่เอาไว้แต่ว่าผู้ชุมนุมทางฝั่งของแยกเกียรติกายตอนเนี้ย
ได้ฝ่าแนวรั้วลวดหนามแล้วก็บารีเออร์เนี่ยมาเข้าใกล้พื้นที่หน้าประตูรัฐสภานะครับ ค่ะ
ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานสดเข้ามานะครับ

นี่เป็นภาพล่าสุดนะครับที่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ตรงแถวนี้นะครับใกล้ใกล้กับสี่แยกเกียรติกายนะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่วางแนวกั้นเป็นแท่งบารีเออร์เอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นเมื่อสักประมาณช่วงเย็นเย็นเนี่ยนะฮะ
ผู้ชุมนุมได้ฝ่าแนวกั้นที่เป็นรั้วลวดหนามเข้ามาได้นะครับ
แล้วก็แท่งบารีเออร์ด้วยนะฮะจนเข้ามาถึงจุดด้านใน
ซึ่งมาเจอกับแนวของเจ้าหน้าที่อีกจุดหนึ่งนะฮะ
จะมีรถบัสด้วยนะครับแต่ถ้าท่านดูทางฝั่งซ้ายมือนะฮะ
ฝั่งซ้ายมือเนี่ยถ้าหันหน้าเข้าประตูของรัฐสภาเนี่ยนะครับ
ตรงนี้จะเป็นถนนสามเศษนะฮะ
จะมีจุดแนวกั้นของเจ้าหน้าที่อีกจุดหนึ่ง
ใกล้กับบุญรอดบิวอรี่นะฮะ
ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ฝ่าเข้ามาตามรายงานล่าสุดนะฮะ
แต่ว่าคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียบอกว่าลักษณะเหมือนมีการยิงแก๊สน้ำตา
ใช่ค่ะก็เป็นความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นคือทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมนะคะคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

ไม่มีแล้วแต่เป็นกลิ่นแก๊สน้ำตาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงบริเวณนั้น
เพราะว่ามีการฉีดประทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อช่วงเย็นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ขณะนี้บริเวณสี่แยกเกรดกายก็มีการห่างจากรัศมีรถ
ประมาณสิบยี่สิบเมตรเพื่อกันไม่ให้ประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผู้ชุมนุมที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นได้
ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนเข้าไปอยู่ตรวจสอบอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันรอบบริเวณถนนประชาราชสายหนึ่งขนาดนี้นะครับ
ก็จะมีกาดมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่การไม่ให้ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปเพราะว่ายังหวั่นอันตรายกันอยู่
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอลละหมาดเลยนะครับมวลชนจำนวนมหาศาลวิ่งหนีตายกัน
เพราะคิดว่ารถแก๊สจะระเบิดเพราะกลิ่นค่อนข้างแรง
ตอนนี้ก็มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงว่าอย่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปใกล้เลยนะครับ
เพราะว่าบางคนได้กลิ่นแก๊สออกมาจากรถ
ขณะเดียวกันประชาชนที่อยู่แถวนี้ก็ยังคงปักหลักกันอยู่บางส่วนนะครับ
ว่าจะเป็นกลุ่มกาดกลุ่มประชาชนที่มาอยู่บริเวณนี้ก็มีของมีขายกันบริเวณนี้ด้วย
ส่วนสี่แยกเกียรติกายตอนนี้ทุกคนต้องถอยห่างรถเมย์เลยนะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่เขตอันตรายจริงใครจะผ่านตรงนั้นจะต้องรีบวิ่ง
ขณะเดียวกันถนนประชาราชสายหนึ่งมุ่งหน้าไปแยกบางโพขณะนี้นะครับ
ก็จะเห็นว่าบนสะพานมีกลุ่มมวลชนจำนวนมากอยู่บริเวณนั้น
บางส่วนก็ทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็เดินจากแยกบางโพมาถึงบริเวณสี่แยกเกียรติกายตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ก็มีกลุ่มกาดอาชีวะ
ก็ได้เข้ามาสมทบในพื้นที่ส่วนเครือข่ายนนทบุรีคนรุ่นใหม่นะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางสอสอได้นำมวลชนที่นั่งเรือมา
มายังบริเวณจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนปลอดภัยแล้ว
ก็จะเห็นว่าประตูทางเข้าประตูหลักของรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเวลาที่เดิน
เริ่มเดินเข้ามาประมาณเกือบบ่ายสามโมงเนี่ยจนถึงเวลานี้ใช้เวลาประมาณ
โอ้โหเกือบห้าชั่วโมงในการเดินที่มาบริเวณด้านหน้าของอาคารรัฐสภา
ซึ่งณตอนนี้คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นณขณะนี้นะครับ
จะเห็นว่าทั้งกลุ่มมวลชนนั้นมีการนำเอาน้ำไปแจกจ่ายให้กับทางตำรวจที่อยู่บริเวณด้านหน้าของประตูทางเข้านะครับ
โดยบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับถูกกั้นไว้เป็นเป็นมวลชนของตำรวจที่อยู่พื้นที่นี้นะครับ
เป็นตำรวจควบคุมฝุงชนที่มีโล่รวมไปถึงหมวกรวมไปถึงมี เกาะกันกระสุนที่อยู่บริเวณด่านหน้านะครับ
ณตอนนี้คุณผู้ชมครับมีการนำเอาลูกโป่งแล้วก็บอลลูนขนาดใหญ่มาอยู่บริเวณ
ลูกโป่งและบอลลูนขนาดใหญ่ที่มาอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งณจนถึงตอนนี้จะมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมบอกแล้วนะครับว่าการปล่อยลูกโป่งนั้นเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ในเรื่องของการบุกทางอากาศ
แต่เหตุผลที่เป็ดยาง จำนวนมากนั้นไม่ได้ถูกปล่อยอยู่บริเวณน้ำนั้น
ณจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับนายอัธพลบัวพัฒน์ครูใหญ่ขอนแก่นนั้น
อยู่ระหว่างการปลาใสอยู่บริเวณพื้นที่อยู่ รถเครื่องขยายเสียงอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
ท่ามกลางกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้จำนวนมากที่เดินเท้ามาจากแยกบางโพ
มาถึงบริเวณพื้นที่นี้นะครับแต่ยังไม่แน่ชัดว่า
ฝั่งขวามือของผมนั้นทางกลุ่มมวลชนนั้นจะสามารถเดินเท้าฝ่าแนวกั้นของตำรวจมาได้หรือไม่นะครับ
แต่จนถึงขณะนี้มวลชนนั้นอยู่บริเวณด้านหน้าของรัฐสภาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
พลพันธุ์ตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบรองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ได้มาเจรจากับกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณจุดนี้เขาว่าจะให้มีการจัดกิจกรรมอยู่บริเวณจุดนี้ได้เพียงจุดเดียวเท่านั้น
และก็จะมีตำรวจนั้นคอยนั่งอารักษาประตูทางเข้าไว้ให้กลุ่มมวลชนนั้นสามารถเข้าไปด้านในของอาคารรัฐสภาได้นั่นเองนะครับ
จนถึงตอนนี้ ยังไม่แน่ชัดนะคะว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าของอาคารรัฐสภานั้นจะเป็นกิจกรรมในรูปแบบไหน
แต่ณจนถึงขณะนี้ทางกลุ่มมวลชนทางกลุ่มแกนนำนั้นอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมที่อยู่บริเวณจุดนี้อยู่นะครับ
จุกรุงเทพกับบ่แซ่บคือซอยจุบ้านเฮามันเป็นม่วน

ให้หมู่เจ้ามานอนน้ำบัดน้ำว่าให้หมู่เจ้ามานอนน้ำเดิน มานอนแล้วบ่เท่าใด ให้ลา

อีกจักเครื่องแบบจักพ่อจักยัง ถ้าการเมืองดีอุปกรณ์
ถ้าดูในขณะนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมก็สามารถเข้ามา
ปากหลักอยู่ที่ด้านหน้าประตูใหญ่ของรัฐสภาแล้วนะฮะ

เกี่ยวกับการติดตามเรื่องของการรับร่าง
หรือไม่รับร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยต้องตามกันต่อนะครับ